ได้มีการจัดกิจกรรมแสดงความอาลัยถวาย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บริเวณวัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
มีประชาชนศิลปินเข้าร่วมงานกว่า ห้าพัน คนนะคะ
ติดตามการรายงานจากคุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
บรรยากาศที่วัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองสุพรรณบุรี

เนืองแน่นไปด้วยประชาชนกว่าหมื่นคนค่ะ
ที่พร้อมใจการเดินทางมาเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
ซึ่งวันนี้ก็มีศิลปินชื่อดังซึ่งเป็นเลือดสุพรรณเดินทางเข้าร่วมงานจำนวนมากค่ะ
ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีทุกภาคส่วนพร้อมใจการเดินทางเข้าร่วมกิจกรรมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
โดยทางวัดป่าเลไลวรวิหารร่วมกับทางจังหวัดจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ชาวอำเภอสองพี่น้องที่ตั้งใจพาครอบครัวเดินทางมาร่วมงานด้วยหัวใจอันจงรักภักดีค่ะ
ตั้งใจมาตั้งใจมาก เพราะว่าก็รักพระองค์ท่านมากค่ะ
ก็ตั้งแต่สมัยยายยังมีชีวิตอยู่ก็ สอนว่าเออพระเจ้าอยู่หัวทรงดีมาก
เราก็รักพระองค์มาก ถ้าเรา ชีวิตสั้นลงแล้วพระองค์ ยังอยู่
เรายอม สำหรับกิจกรรมภายในงานนะคะมีการร้องเพลงสรรเสริญพระบาร
มีเพลงผู้ปิดทองหลังพระนำร้องโดยคุณแอดคาราบาล
เพลงความฝันอันสูงสุดนำร้องโดยศิลปินแห่งชาตินะคะ
คุณสันติลุนเพซึ่งทั้งสองท่านก็เป็นคนสุพรรณบุรีด้วย
นอกจากนี้ค่ะยังมีศิลปินเลือดสุพรรณเข้าร่วมงานอีกหลายคน
สำหรับวัดป่าเลไลแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นสถานที่สำคัญ
เนื่องจากในอดีตค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพร้อมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เคยเสด็จพระราชดำเนินนมัสการหลวงพ่อโตที่วัดแห่งนี้ โดยทางวัดร่วมกับจังหวัดได้นำพระบรมฉายาลักษณ์
จัดแสดงเป็นนิทัศกาลพระราชกรณียกิจเพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมพระบารมี
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและยังความปราบปลื้มปิติแก่ชาวสุพรรณบุรี
เป็นล้นพ้นตราบจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ส่งเสด็จเยี่ยมราษฎรที่มารอเฝ้า รับเสด็จ
และทรงไม่ไม่ถือพระองค์เลยแม้แต่น้อย
คนแก่คนเท่าที่เข้าเฝ้าในขณะนั้นเล่าให้ผมฟังว่า
พระองค์เอื้อมพระหัตถ์มาสัมผัสกับมือพวกเราอย่างเป็นกันเอง
ไม่ได้ถือพระองค์เลยแม้แต่น้อย
และยังรับสั่งด้วยพระกระแสพระดำรัสอย่างเบา
ว่าให้อยู่อย่างพอดีอยู่อย่างพอเพียง
และขอให้เป็นคนดีให้ทุกคนมีความสุข
นอกจากนี้นะคะทางจังหวัดยังเตรียมจัดพิธีแสดงความอาลัย
อีกหลายแห่งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช

โดยเฉพาะที่พระบรมราชานุสรดอนเจดี
ซึ่งจะเป็นการรวมพลังชาวสุพรรณบุรีอย่างสมพระเกียรติอีกครั้งหนึ่งค่ะ
และในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาที่จะถึงนี้นะคะ
ในโอกาสครบรอบสิบห้าวันแห่งการสวรรคตด้วยค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศกิจกรรมการหลอมรวมใจ
แห่งความจงรักภักดีของชาวสุพรรณบุรี

รายงานจากวัดป่าเลไลวรวิหารจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ